คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปดูเรื่องราวของอาณาจักรโยนกหรือว่าเวียงหนองหล่มนะครับ
ซึ่งเป็นอาณาจักรที่เชื่อว่ามีความรุ่งเรืองมากในอดีต
แล้วก็มีการเล่าขานกันว่าถูกพญานาคถล่มเมืองจนล่มสลายจมหนองน้ำขนาดใหญ่มากว่าพันปี
ล่าสุดนักธรณีวิทยาได้เก็บชิ้นส่วนอิดโบราณไปพิสูจน์นะครับ
ปรากฏว่าอาณาจักรแห่งนี้ที่ล่มสลายไปนั้นก็เนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวบนรอยเลื่อนแม่จันเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อน
ซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นเจาะประเด็นจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ
เวียงหนองลมน้องน้ำขนาดใหญ่ในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ตามพงศาวดารเล่าขานมาว่าอดีตเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโยนก
อาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
แต่เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน เมืองแห่งนี้ต้องล่มสลาย เพราะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่
ทำให้เมืองที่เต็มไปด้วยอารยธรรมโบราณกลับศูนย์สิ้นในพริบตา
อีกตำนานก็เล่าขานกันมาว่ามีชาวบ้านจับปลาไหลเผือกตัวใหญ่เท่าต้นตาล
แล้วไปถวายเจ้าเมืองเจ้าเมืองสั่งให้ชำแหละแจกจ่ายให้ชาวบ้าน
ต่อมามีพญานาคตัวหนึ่งแปลงกายเป็นมนุษย์ตามหาลูก
และพบว่าลูกที่แปลงกลายเป็นปลาไหล่เผือกถูกมนุษย์ฆ่า
และในคืนนั้นพญานาคจึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวในเมืองโยนก
สนั่นหวั่นไหวสะเทือนถึงสามครั้งจากนั้นเมืองโยนกก็ยุบตัวลง
กลายเป็นน้องน้ำขนาดใหญ่
ล่าสุดกรมทรัพยากรธรณีเปิดข้อมูลสำคัญหลังนายสุวิทย์โคสุวรรณ
ผู้อำนวยการส่วนวิจัยรอยเลื่อนมีพลังได้นำอิดโบราณ
ซึ่งเป็นส่วนประกอบของฐานเจดีที่พบในเวียงหนองลม
มาหาค่าอายุและพบว่าอิดก้อนนั้นมีอายุราว หนึ่งพันแปดร้อย ปี
และจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน
เคยเกิดแผ่นดินไหวบนรอยเลือดแม่จันทร์
สันนิษฐานว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหว
อาจจะสัมพันธ์กับการล่มสลายของอาณาจักรโยนก
อิดตัวนี้ได้อายุ หนึ่งพันแปดร้อย ปี
ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเราเคยวัดหายุ
มีทั้งพันสองพันห้าแล้วมาได้พันแปดเท่านี้
อายุมันค่อนข้างจะจะจะแวรี่พอสมควร
แต่มันขึ้นอยู่กับการเวลาช่วงนั้นเราเป็นอย่างไร
แต่ตัวเลขล่าสุดที่เราได้มาจากวิธีการ โอ เอส แอล คือ หนึ่งพันแปดร้อย

ผมเชื่อว่าเมืองใหญ่เพราะว่าฐานเจดีที่เราเจอกระจัดกระจาย
ทั่วไปหมดเหมือนเราไปดูแถวสุโขทัยทุกวันปัจจุบันนะฮะ
เราไปนิดเดียวเราก็เจอวัดอารามเจดีย์เต็มไปหมด
ผมเชื่อว่าเป็นชุมชนใหญ่มากในพื้นที่นี้
จากการเจาะสำรวจบริเวณเวียงหนองลม
ที่ทำให้อาณาจักรโยนกต้องล่มสลาย
การว่าเกิดจากการฉีกตัวของแผ่นดิน
เนื่องจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก

ที่ไม่ทนทานต่อแผ่นดินไหวพังถล่มลงมา

มีความคล้ายคลึงกับการเคลื่อนตัวของแผ่นดินไหว
ในสปลาวขนาด หกจุดสาม เมื่อปี สองพันห้า
ที่ทำให้เกิดแผ่นดินแยกออกจากกัน
ซึ่งจากสถิติแล้วในรอบ หนึ่งพัน ปี
จะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่บนรอยเลื่อนแม่จันทร์
ฉะนั้นพื้นที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด
คืออำเภอแม่จันทร์และอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ดังนั้นอาคารสาธารณะตึกสูงบ้านเรือน

และต้องออกแบบให้ต้านแรงแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุด
หากนับวันนี้เวลานี้ผ่านมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ปี
รอยเลือดแม่จันยังคงเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง
และไม่แน่ว่าอีกเวลาอันไม่ใกล้ไม่ไกลนี้
อาจจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่บนรอยเลื่อนแม่จันอีก
จนถูกผืนดินกลืนกินเหมือนครั้งอาณาจักรโยนกอีกครั้งก็เป็นได้

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน